หัวใจถวายวัดเลย

อะไรนะ อุ้ยไปกับน้อง สาธุ
ลอยด้วย อะ ไปมา หลายวัดแล้วเธอเจอพี่ไผ่

พี่ไผ่จะเข้าวัดทำบุญอยู่ตลอดเลย

ก็จะเคลียร์คิวไปเป็นเด็กวัดบ้าง

หรือแม้แต่เดินตามพระบินทบาทก็เคยมาแล้ว

เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตการกุศล

เลยถือโอกาสเข้าพบหลวงปู่ภูพาน
ซึ่งเป็นหลวงปู่ที่พี่ไผ่นับถืออยู่แล้วด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็มีโอกาสได้เจอพี่ไผ่

อ้ายอ้ายเล่าให้ฟังแน่
สาเหตุตอนนี้จะเห็นภาพของเจ้าเนี่ยนะ

เออนะคะ ภาษาอังกฤษนั่ง

คือแกบอกว่าตอนนี้แกยังมีแรงพอที่จะทำก็เลย
รีบสะสมบุญในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

เพราะความแน่นอนในชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่มี
เสียงสักหน่อยค่ะ กลัวอะไรรู้ไหมครับ
กลัวตายไปแล้วไม่ได้ทำบุญ

ทำความดีอธิษฐานในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดี
มันจะเรียกสิ่งที่มันดีมาส่งเสริมกัน
มีฉะนั้นแล้วอยากจะฝากไปถึงแฟนด้วยนะครับ
คิดดีพูดดีทำดี
ทานศีลภาวนาแค่นั้นแหละนะครับง่ายๆเลยใช่ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ข่าวพี่ไผ่ก็ดีนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ส่งมาดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวว่า
ตอนพักเดี๋ยวเราค่อยทักนะตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้ว ถูกต้องค่ะ